เรามาดูจุดหลักนั่นก็คือที่ห้าแยกลาดพร้าว
เพราะว่าคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐอยู่บริเวณจุดตรงกลางของการชุมนุมเลยนะฮะ
แล้วก็อยู่ฝั่งด้านสวนจตุจักรนะฮะมีรายงานความคืบหน้าให้ทราบ
เพราะว่าจุดนี้มีรายงานความคืบหน้ากันเยอะเลย
เรื่องของผู้ชุมนุมเองก็จะมีการปิดสะพาน
หรือว่าเส้นทางข้ามแยกต่างด้วยนะครับ
ดังนั้นไปฟังการรายงานจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐเลยนะฮะ
ติดตามได้เลยนะครับรายงานจากห้าแยกลาดพร้าวเชิญฮะ
คุณผู้ชมครับกลับมาที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวอีกครั้งหนึ่ง

เมื่อสักครู่นี้มีเสียงตะโกนจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
บอกว่าจะมีการสลายการชุมนุมขั้นสูงสุด
แต่เหตุการณ์ตอนนี้ก็เริ่มมีกาดของผู้ชุมนุมนะครับ
มารวมตัวกันบริเวณป้ายตรงนี้นะครับ
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าป้ายตรงนี้จะเป็นแนวปะทะ
ถ้าเกิดว่ามีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งจะมีกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ใส่ชุดรออยู่บริเวณนี้
หลายคนเลยทีเดียวนะครับ
นี่เป็นภาพตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
ให้กาดถอยนะฮะ

ถอยหลังไปอยู่แนวป้ายนะครับ
เพื่อที่จะให้แนวตรงนี้เป็นแนวการรับปะทะ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหากมีการสลายการชุมนุมจริงนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายเล็กน้อย
เพราะว่ามีกาดจำนวนมากพยายามที่จะเข้ามา
ตั้งจุดอยู่บริเวณป้าย

ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศขณะนี้ค่อนข้างวุ่นวายเล็กน้อย

มีการประกาศให้อยู่ข้างหน้าใต้สะพานของ ธนาคารนะครับ
แต่ตอนนี้ ถอยร่นเข้ามาอยู่บริเวณป้ายตรงนี้นะครับ

ตอนนี้ก็เริ่มถอยนะครับ
ให้อยู่หลังป้ายเขียวตรงนี้นะครับ

เพื่อที่จะให้กลุ่มกาดที่เป็นผู้ชาย
กลุ่มกาดที่มีความพร้อมที่จะรอรับการประทะกับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บริเวณจุดตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ก็พยายามที่จะให้

เดินมาที่หลังป้ายให้ได้มากที่สุดณตอนนี้
มีการเรียกนะฮะให้ถอยถอย
เพราะว่ามีข่าวลือบอกว่า
ลายการชุมนุมนะครับทำให้บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวายเล็กน้อย
หลายคนเตรียมความพร้อมใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดกันฝนใส่ หน้ากากนะครับ
เพื่อที่จะป้องกันแก๊สหากมีการสลายการชุมนุมกัน
ตอนนี้ก็เริ่มตั้งแถวกันแล้วนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมจะเห็นอีกป้ายหนึ่ง
อยู่บริเวณข้างหลังตรงนู้นใช่ไหมฮะป้ายหลังจากนั้นคือกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่อยู่ข้างในที่มีการปราศัยกันแล้วก็บอกว่ากาดที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
จะเป็นกาดแนวหน้าที่รอการประทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
กาดตรงนี้จะเป็นคนป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมด้านในที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ส่วนป้ายตรงนี้ก็คือ กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่านี่คือจุดแนวประทะเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดู ภาพไกลๆนะครับจะ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยืนอยู่บริเวณถนน ประมาณสี่ห้าเลนอยู่ตรงนี้แล้ว
ปิดกั้นทั้งหมด นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ถ้าเราอยู่ข้างในจะมีทีมข่าวอยู่ข้างในซึ่งด้านในเนี่ยแน่นอนว่ามีเวทีปราศัย
นะฮะแล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากที่อยู่ข้างใน
เป็นเด็กนักศึกษาเป็นผู้หญิง เป็นเยาวชน
ส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นเยาวชนผู้ชายเป็นวัยรุ่นผู้ชายที่บอกได้ว่าพร้อม
ตอนนี้มีการ เรียกกำลังให้ฮึกเหิมนะครับ
เพื่อที่จะรอหากมีการประทะจริง
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้นะครับไม่ใช่มีแค่เพียงผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงด้วย
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้
มุ่งหน้าสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็เริ่มมีการ ทยอยเดินมากันนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบริเวณจุดตรงนี้
ก็มีการแสดงสตรีทอาร์ตต่างของกลุ่มที่มาร่วม ชุมนุม ขณะเดียวกัน
บริเวณนี้จะเห็นได้ว่าผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าจะเป็นกาดเพื่อป้องกัน
กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านในก็จะเป็นการรอการปะทะกับกลุ่มเจ้าที่ตำรวจ
ซึ่งก็มีข่าวลือนะบอกว่าจะมีการสลายการชุมนุมกัน
คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้นะครับด้านหลังจะเห็นได้ว่า
แนวของป้ายนี่คือแนว การปะทะของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ประกาศเอาไว้
ส่วนแนวอีกด้านหลังซึ่งเป็นป้าอีกตรงนั้นก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ข้างใน
นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดขณะนี้ที่บอกว่ามีข่าวลื้อว่าจะมีการสลายการชุมนุมนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรทีมข่าวของเราจะ รายงานอย่างต่อเนื่อง
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากที่นี่ครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากห้าแยกลาดพร้าวครับ ครับถ้ามองตามแผนที่นะฮะจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญยุทธภูมิที่สำคัญก็อยู่ใต้สะพานข้ามห้าแยก ลาดพร้าวเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็จุดเนี้ยที่คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยืนอยู่คือจุดโดยรอบนะครับก็จะถือว่าเป็นตรงจุดป้ายบอกทาง ใช่ครับ ครับ
อยู่ทางฝั่งผนโยธินขาออกข้างหน้าสวนจตุจักรพอดิบพอดีนะครับ
จุดนี้แหละฮะกลายเป็นจุดที่ทางผู้ชุมนุมเองใช้เป็นแนวป้องกัน
เตือนผู้หญิงเตือนคนที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเตือนคนที่ไม่ใช่ผู้ชาย
ให้ออกไปจากจุดนี้ก่อนแล้วก็กลุ่มผู้ชายเนี่ย
เขาก็มารวมตัวกันจุดนี้แล้วเขาบอกว่ามีการใช้กระสอบทราย
เพื่อจะเป็นแนวป้องกันเป็นแนวปะทะด้วย ใช่ครับ
เพราะว่าด้านในนั้นก็มีทั้งเยาวชนด้วยนักเรียนด้วยอยู่ด้านในนะฮะ
ก็ทำให้กาดนั้นต้องออกมายืนอยู่แนวหน้าที่บริเวณหน้าป้ายของสวนจตุจักร
ใช่ครับ เพราะว่าก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการสลายหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ถึงแม้แก่นำจะประกาศว่าให้ยุติการชุมนุมในวันนี้สองทุ่มก็ตามนะฮะ